มีคลิปคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
วัวกระทิงเป็นกระทิงเนี่ยแหละ โหโหวิ่งแบบน่ากลัวมากอะ อืม
แล้วคนในพื้นที่เขาก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ได้จริงแล้วคลิปมันต้องให้น้องเฟื่องเล่านะ
แต่คราวนี้อยากเล่าเองเพราะว่าเขาก็แนะนำว่ามันอันตรายจริงเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อน
คือตัวมันใหญ่ ใช่เขาใหญ่ด้วยนะ
กระทิงตัวใหญ่เลยแล้วไม่ได้เดินอยู่แบบในที่ที่เขาควรเดินเดินอยู่ริมถนน
เป็นเขตชุมชนนะคะคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าตกใจสิคะกำลังจิบกาแฟกันอยู่กับเพื่อนเลย
อยู่ที่ร้านกาแฟริมถนนสายสามศูนย์ห้าสองวังน้ำเขียวปากช่อง
ช่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบสองถึงสิบสาม
ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ดื่มกาแฟกันอยู่ดีๆกระทิงตัวนี้ก็เดินออกมาเฉยเลย
อยู่วิวก็เดินมาให้ดู เดินมาให้ดูเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
นายพงเทพมาลาชาสิงห์ประธานชมรมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยววังน้ำเขียว
บอกว่าภาพที่เห็นนี้นะคะ
น่าจะเป็นกระทิงเพศผู้อายุประมาณ สองถึงสาม ปี
น้ำหนักตัว หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัม

ก็เมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ
ที่ถนนสามศูนย์ห้าสองเส้นเขาแมงม้า

ไปรับประทานอาหารและเครื่องดื่มกาแฟแถวนั้น
เจอกระทิงเดินมาตามทางถนนครับ
แล้วก็ทำให้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยว

กระทิงลงมาใกล้ชิดขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าปกติแล้วกระทิงจะออกมาให้เห็นอย่างนี้ไหมครับ
โดยปกติจะน้อยมากเพราะว่ากระทิงเนี่ยส่วนใหญ่แหล่งอาหาร
แต่เพียงแต่ว่าพฤติกรรมหลังในช่วง สี่ห้า ปีนี้
เขามีการออกมาหากินในใกล้เขตของชาวบ้านมากขึ้น
ซึ่งอาจจะเนื่องจากว่าเป็นช่วงผลิตผลทางการเกษตรเริ่มออก
เขาก็อาจจะอยากจะลงลิ้มรสอาหารแปลกบ้าง
คุณพงเทพคนนี้เนี่ยก็บอกว่าจริงแล้ว
ตามปกติกระทิงพอเห็นคนมันก็จะเดินหนีนะคะ

ถ้าใครเจอเนี่ยก็หลบไปอยู่ไกลหน่อย

อย่าไปทำเสียงดังไม่ใช่เห็นแล้วกรี๊ดกราด

กระทิงเองมันก็จะตกใจมันอาจจะเข้าทำร้ายเราได้ค่ะ

ดื่มจิบไปด้วยมีกระทิงเดินผ่านให้ดูด้วย

คุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งปิดท้ายสั้นค่ะที่เชียงราย
มีเหตุการณ์ต่อโพรงต่อยช้างพลายวัย
เป็นช้างที่เจ้าของนำไปให้บริการนักท่องเที่ยวขี่ช้าง
ที่เป็นการขี่ช้างชมวิถีชนเผาอะไรแบบนี้
ที่ปากปางช้างบ้านกะเหลี่ยงโรมิตรตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย
ปรากฏว่าต่อต่อมันตัวเล็ก แต่ต่อยช้างตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ค่ะ
ช้างบาดเจ็บต้องฉีดยานะแล้วก็ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ตอนนี้ก็เจ้าพลายตัวนี้ก็งดทำงาน
งดทำงานไปสัปดาห์หนึ่งนะคะ
เนี่ยพิษของต่อตัวเล็กนิดเดียวแต่ต่อยช้างช้างถึงขั้นเจ็บเลย